ดูเรื่องนี้หน่อยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มีทุกบ้านเลย ครับ
ถังแก๊สหุงต้ม ถังแก๊สหุงต้มระเบิด ทุกอย่างพังพินาศภายในพริบตาเดียวเลย อ๋อ โอ้โฮ
คุณผู้ชมดูจังหวะที่ถังแก๊สระเบิดกันค่ะ
โอ้โ ห โอ้ โหนี่คือร้านขายข้าวมันไก่ที่พัท เออแต่ดี
ไม่มีคนใช่ไหมพี่ปุ้ย ไม่มีคนเห็นไหมคะ
มุมจอขวาบนตีห้าตีห้าสิบห้านาที
ฝ้าเฟอร์อะไรลงมาหมดเลยนั้นน่ะ อ่า ไม่มีลูกค้า
ไม่มีเจ้าของร้านแต่มีพนักงานของร้านอยู่
เจ็บสาหัสนะคะเจ็บสาหัสคุณผู้ชม
ตรงนี้เป็นลักษณะปลูกติดกันสิบคูหาค่ะครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นสิคะไอ้รอบรัศมีร้อยเมตรเนี่ย
โอ้โห พังเหมือนกันนี่ดูสภาพนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณตีห้าสิบห้านาที
ของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นอาคารพาณิชย์สูงสองชั้นสร้างติดกันสักประมาณสิบคูหา
ในพื้นที่หนองปลือบางละมุงพัทยาหลังเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะร้านนี้เนี่ย
เป็นร้านขายข้าวมันไก่ชื่อว่าจ๊ะจ๋า
พังเสียหายยับเยินเลยจ้ะนะคะ ไปพบกับพนักงานของร้านชาวลาว
ชื่อว่านายคิดอายุยี่สิบเก้าปีในคิดเนี่ย
ถูกแรงระเบิดทำให้ร่างกายกระเด็นออกมาเลยนะ
ครับ แรงระเบิดทำให้ร่างกายของนายคิดเนี่ย
เด็นออกมาเลยค่ะแล้วก็มีบาดแผลถูกไฟไหม้
สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
ตอนแรกเอาตัวส่งโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลนะคะ
ไม่ได้ค่ะต้องส่งต่อมาที่กรุงเทพมหานคร
โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วใช้เครื่องช่วยหายใจ
ตอนนี้ใช่ค่ะอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
อะ ที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
กระจกอาคารผู้ป่วยเนี่ยแตกร้าวหลายสิบบานเลยนะคะโอ้โห
คุณภัยศาลพงถาวรพินโยอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ดังกล่าวเนี่ยเล่าว่า ร้านเนี้ย
เปิดมาสักประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว นะคะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยอืม
ตนเองนอนพักอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งแต่ในร้านเนี่ยร้านจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีลูกจ้างพักอาศัยอยู่สองคน กระทั่งได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยนะคะ ครับ
วิ่งออกมาดูโอ้โห คาตาเลย
ร้านของตัวเองอยู่ในสภาพพังพินาศเลยนะคะ
ลูกจ้างนอนสลบอยู่ข้างตึก
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือ
เจ้าของร้านคุณภัยศาลบอกว่าตอนนี้รู้สึกช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากเรื่องของแก๊สหุงต้มจริง

ตรวจสอบตลอดพร้อมใช้งานเลยเรื่องของถังแก๊สหุงต้มเนี่ย
แล้วคุณประเมษงามพิเชษนายกเมืองพัทยาว่ายังไงบ้าง
บอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ระงับใช้อาคารชั่วคราว
เพราะอะไรกลัวมันจะถล่มลงมาแล้วก็รีบเยียวยาคนเจ็บนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผู้ได้รับผลกระทบมาร้องเรียนแล้วกว่ายี่สิบรายนะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยจำเป็นต้องให้ตำรวจตำรวจอะไรล่ะพอท้อใช่ไหม

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

คาดว่าเกิดจากการรั่วไหลของถังแก๊สหุงต้มในปริมาณที่มาก
เกิดการระเบิดรุนแรงแบบนี้เนี่ยเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
ที่ไม่มีเปลวเพลิงเกิดขึ้น
ลองคิดดูนะแก๊สปริมาณมหาศาล

มันระเบิดแล้วมีเปลวเพลิงขึ้นมา

แน่นอนว่าน่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้เนี่ย
คุณปรเมฆบอกว่าต้องเอาถังแก๊สทุกถังเลยนะคะ
มาตรวจสอบว่าเอ๊ะไอ้ตัวท่อต่อหรือวาวต่างเนี่ย
มันโอเคไหมมันพร้อมใช้งานหรือเปล่า

ก่อนที่จะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ติดกันหลายคูหาเนอะ
ถ้าดูจากสภาพความเสียหายเนี่ย

ไม่งั้นมันจะหนึ่งในล้านไม่พังขนาดนั้นสอง
คือไม่มียี่สิบหลังหรอกที่ได้รับผลกระทบแล้วจะมาบอก

ก็เหมือนคุณประเมฆที่สันนิษฐานเบื้องต้นบอก
มันน่าจะแบบไหลรวมกันแน่

รวมไปถึงคนบาดเจ็บด้วยนะตอนนี้ที่ โดน ค่ะ
ไฟเผาไหม้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย